ที่จังหวัดสกลนครมีคุณยายคนหนึ่ง
อาศัยอยู่กับหลานสาวอายุสี่ขวบ

วันหนึ่งมีเพื่อนบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ

มาบอกว่าจะพาหลานสาวไปตามหาหลานชาย
ก็พาออกไปครึ่งชั่วโมง
ปรากฏว่าสิ่งที่คุณยายเห็นคือหลานสาวนะคะ
เดินโซซัดโซเซกลับมาหาที่บ้าน
ในสภาพที่ขาเนี่ยมีเลือดอาบ
พาไปโรงพยาบาลถึงได้รู้ว่าอวัยวะเพศฉีกขาด
แล้วก็ถูกลวงไปกระทำชำราว
เรื่องนี้ไปตามจับตัวคนก่อเหตุได้แล้ว
สารภาพบอกว่าเสพยาบ้าไป
ก็เลยเกิดอารมณ์ทางเพศแล้วก็ก่อเหตุดังกล่าวนะคะ
ตำรวจสพพังโคนควบคุมตัวนายทวีศักดิ์แก้วกัณหา
หรือว่าเจมส์อายุยี่สิบห้าปีค่ะ
พาไปชี้จุดเกิดเหตุที่กระท่อมท้ายหมู่บ้าน

ในพื้นที่ตำบลต้นพึ่งอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากที่นายเจมส์เนี่ยก่อเหตุลวงเด็กหญิงวัยสี่ขวบ
ล่วงละเมิดทางเพศเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
นางพรวัยหกสิบเก้าปียายของน้องวัยสี่ขวบ
เล่าให้ฟังนะคะว่าวันเกิดเหตุ
นายเจมส์ผู้ต้องหาซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
แล้วก็สนิทกับครอบครัวด้วยมาตามหาหลานชายของคุณยาย
แต่หลานชายเนี่ยไม่อยู่นายเจมส์ก็เลยออกอุบาย
ให้หลานสาววัยสี่ขวบคนนี้ช่วยไปตามหาในหมู่บ้าน
ก็พากันออกไปค่ะหายไปครึ่งชั่วโมง
สิ่งที่คุณยายเห็นคือหลานสาวเดินกลับมาที่กระท่อมนา
ในสภาพเลือดไหลออกมาจากอวัยวะเพศ

พอถามหลานว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยรู้ว่าถูกนายเจมส์เนี่ย

คุณยายเลยพาไปแจ้งความที่สพพังโคน
แล้วก็รีบนำตัวหลานไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
คุณหมอต้องเย็บแผลให้น้องที่อวัยวะเพศสามเข็ม

แล้วน้องมีอาการหวาดภาวะตลอดเวลา
เด็กหญิงสี่ขวบเท่านั้นนะคะ
ส่วนตัวนายเจมส์ผู้ต้องหารับสารภาพบอกว่า
ก่อนลงมือก่อเหตุไปเสพยาบ้าจนเมาแล้วก็เกิด
ถึงได้ออกอุบายพาเด็กหญิงคนนี้ไปลวงแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศกลางทุ่งนา โดยไม่กลัวเลยว่าจะมีใครไปพบ ตอนที่ล่วงละเมิดทางเพศน้องเนี่ยก็ยังไม่ได้สำเร็จความใคร่นะคะ เพราะว่าน้องร้องด้วยความเจ็บปวด ตัวเองอาจจะนึกกลัวขึ้นมาเลยรีบหนีไปซ่อนในป่าละเมาะ แต่สุดท้ายก็ถูกตำรวจตามจับตัวได้ค่ะ

สพพังโคนก็แจ้งข้อกล่าวหาไปนะคะ
เป็นข้อหากระทำชำราวเด็กอายุยังไม่เกินสิบสามปี
กระทำชำราวเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี

จากนั้นก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ